คุณผู้ชมคะคลิปนี้ถูกวิจารณ์เยอะมากเลย
พิธีกรรมทางขามหาเสน่ห์ ในคลิปอาจจะเห็นว่ามีผู้หญิงใส่ผ้าถุงผืนเดียว
ทางขาหันหน้าหาแม่หมอและแม่หมอทำพิธีเสริมเสน่ห์ให้
ทำพิธียังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเองก็แล้วกันค่ะ
คลิปนี้โพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกนะคะผู้หญิงคนนี้นุ่งผ้าถุงผืนเดียว
ถ่างขาพนมมือหันหน้าเข้าหาแม่หมอที่กำลังทำพิธีให้เขาบอกว่าเป็นพิธีมหาเส
โอ้โหแต่เขาทำพิธีให้ที่บริเวณ
ของลับและที่หน้าอกของผู้หญิงคนนี้ค่ะครับคลิปนี้เขียนข้อความเอาไว้ว่า
เสน่ห์ผู้หญิงเสน่ห์การงานเสน่ห์การเงินคนมีเสน่ห์แล้วก็เหมือนกับว่า
คนมีเสน่หากผู้ใดสมสู่แนบอิงกายยากจะลืมเลือนประมาณแบบนี้
เป็นมหาเสน่ห์ของเขานั่นแหละ คือ คลิปนี้วิจารณ์กันเยอะ วิจารณ์เยอะมาก
ผู้หญิงกับผู้หญิงก็ตามเถอะเอาอาจารย์หมอเป็นผู้หญิงก็จริง
คนทำเป็นผู้หญิงแต่ ว่ามันเหมาะหรือเปล่า มันเหมาะหรือเปล่า แต่มันก็ไม่เหมาะสม
บอกว่าเป็นพิธีทางขามหาเสน่ห์แล้วมันก็มี คลิปแม่หมอคนนี้ค่ะ อืม
ทำพิธีเสริมเสน่ห์ให้กับคู่รักรับสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
เสริมดวงตัดกรรมที่เมนเผาศพหลายพิธีกรรมมาก
หมอคนนี้ทำหลายอย่างมาก จากการตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่อาสมพระจักรแก้วดวงธรรม
บ้านเหล่างามหมู่สองตำบลสิงโคกอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ เราส่งทีมข่าวของเราไปเลยคุณผู้ชม
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นไปที่อาสมเลยนะคะ อ่า
ด้านในก็จะมีเนื้อที่สักประมาณสามไร่มีรูปปั้นท้าเวสสุวรรณให้คนไปกราบสักการะ
มีรูปปั้นพญานาคที่กำลังก่อสร้างโอ้โหด้านในสาราคือขนาดใหญ่ค่ะ
คุณภาคภูมิพื้นที่เยอะมีพระพุทธรูปพระพิคเนตรูปปั้นรือสี
นี่คือยิ่งใหญ่แบบเนี้ย ในสำนักก็เป็นบริเวณทำพิธี เออ
ครับมีเครื่องรางของขลังมีสิ่งที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาไปเช่าบูชาได้อะค่ะ
อืม มีรูปปั้นผู้หญิงใส่บิกินี่แบบนี้ เขาบอกว่าเป็นนางพญาจิ้งจอกเก้าหาง นี่นะ
สีพึ่งมหาเสน่ห์มีประหลัดขิกทำเสน่ห์อะไรแบบเนี้ยครับ
คือจะเน้นเครื่องรางของขลังที่เสริมเสน่ห์ค่ะคุณผู้ชม มีตุ๊กตาแมวเรียกทรัพย์
มีเสือนอนกินมีเครื่องลางของขลังเกี่ยวกับการทำมาหากินทำมาค้าขึ้น
ครับ ก็คนมาเช่าของขลังเหล่านี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน
เขาบอกแบบนี้นะจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีน
ก่อนหน้านี้จะมาเช่ากันเยอะ ทีมข่าวได้คุยกับเจ้าสำนักค่ะ
แม่หมอคนที่ทำพิธีให้เป็นภรรยาของฤษีสุรพัฒน์สุพัทโท
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้คือคลิปตอนทำเสน่ห์เนี่ยนะ
เขาจะทำวิธีการนี้ก็คือเอาประหลัดขิกไปคลึงที่หน้าท้อง
ไม่ได้ไปคลึงที่อวัยวะเพศ
ในคลิปเห็นด้านหลังของผู้หญิงที่ไปทำพิธี

ที่เขาแบบนั่งทางขาเนี่ยเขาเอาไปคลึงที่ท้อง

แล้วก็ประหลัดขิกที่ใช้ทำความสะอาดแล้วทุกครั้งไม่ต้องกังวล
แล้วก็จะใช้มือทำพิธีที่บริเวณอวัยวะเพศแทน

อวัยวะเพศเป็นจุดสำคัญที่สุดของผู้หญิง
ทำพิธีตามตำราที่เรียนมาจากครูบาอาจารย์
การทำเสน่ห์ไม่ได้ทำเฉพาะที่อวัยวะเพศ

ที่หน้าที่มือหรืออะไรแบบนี้
อาจารย์เขาบอกแบบนี้ค่ะ
จริงแล้วเราไม่ได้ถูที่อวัยวะเพศเนอะ

อันนี้อันนี้เป็นประหลัดขิกนะคะ

ถูที่หน้าท้องซึ่งซึ่ง

ไม่ได้ถูที่อวัยวะเพศใดทั้งสิ้น

เราก็จะมีการฉีดอยู่แล้วค่ะ

เป็นการไปทำอะไรเป็นเป็นทำอย่างนี้หรือเอาอันนี้ไปถูหรือเปล่าจริงเราเรามีการคลึงนะคะคลึงให้ทองเข้าในตัวเรา
การคึงค่ะคือการป่วยใจในเรื่องแบบเนี้ย
มันยิ่งกว่าคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอีกนะคะ
เพราะว่าการเจ็บป่วยในเรื่องแบบนี้
บอกใครก็ไม่ได้นะคะก็คือเป็นที่พึ่งสุดท้ายอะค่ะ
ที่ที่แบบว่าจะพึ่งได้นะคะก็คือเป็นที่พึ่งของเขานั่นแหละ
คือความเชื่อของเขา เนี่ยค่ะเขาเรียกกันว่าอาจารย์นินะคะ
ครับคือคนเดียวกันกับที่ทำพิธีตามคลิปในติ๊กต๊อก
ให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะเนี่ยเขาบอกว่าคือ
ก่อนหน้านี้สำนักตั้งอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีอืม
ศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติแต่ระยะหลังหลังเขาเดินทางกันมาไม่ได้
เพราะว่าโควิดสิบเก้าก็เลยย้ายไปที่ร้อยเอ็ด
ก็เริ่มมีลูกศิษย์คนไทยมากขึ้นครับส่วนอาจารย์ฤษีสุรพัฒน์นะคะ
ก็ยืนยันว่าไม่รับทำเสน่ห์ให้ลูกศิษย์ผู้หญิงก็จะให้อาจารย์นิที่เป็นภรรยาที่เรียนมาทางด้านนี้ทำแทน
ก็ให้เป็นแบบผู้หญิงอะทำพิธีให้กับผู้หญิงด้วยกัน
ส่วนตัวอาจารย์ฤษีสุรพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเน้นปลุกเสกของขลังเสริมดวงต่อชะตาสะเดาะเคราะห์
เขายืนยันแบบนี้นะคุณผู้ชมเขาบอกเขาไม่ได้หลอกใครนะ
ไม่ได้หลอกจริงก็คนที่มาก็มาด้วยศรัทธาทั้งนั้น
ไม่ได้เรียกเงินเรียกทองอะไรเยอะแยะมากมายฟรีด้วยบางทีอะอืม
บางคนมาหาเพราะเขาทุกข์ไงก็อยากจะช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
ก่อนที่จะมาเนี่ยไม่ใช่ว่ามาปุ๊บปั๊บแล้วมาทำนะ
มีการโทรคุยกันก่อนว่าพิธีกรรมแบบนี้ทำแบบนี้นะเออ
ทำแบบนี้ค่าครูเท่านี้นะถ้าคุณเต็มใจที่จะทำคุณก็มาได้
อืมไม่ใช่ไปบังคับใครมาแล้วคนที่มาทำก็บรรลุนิติภาวะทั้งหมด
ไม่ใช่เด็กไม่ใช่อะไรคนบางคนมีครอบมีครัว
บางคนเขาจะไปทำงานหากินต่างประเทศเขาก็มาพวกเราเรียนมาจริง
ทำตามตำราจริง ครูบาอาจารย์มีจริง แล้วผมถามหน่อยสิว่ามันหลอกลวงไหมอะ
ใช่ไหมครับเออนี่เอ่ออันดับแรกเขาก็มาเลยผูกแขนบ้างเอ่อ
พาลูกเกิดใหม่ผมมาผูกแขนคนแก่ไม่สบายเขาก็มาผูกแขน
มาดูดวงมาอาบน้ำมนต์มันเริ่มต้นจากชาวบ้านใกล้เรา
ทีมข่าวของเราได้คุยกับลูกศิษย์ด้วยนะคะเรา ไปเจอลูกศิษย์ด้วยครับ
นางสมบูรณ์อายุสี่สิบเก้าเขาก็บอกว่าศรัทธาอาจารย์ทั้งสองคนจริงๆ
ฤษีสุรพัฒน์เนี่ยเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เขาบวชนะ
ตอนเด็กเด็กก็บวชพอโตมาผันตัวมาเป็นรือสีอืม
ส่วนอาจารย์นิภรรยาก็เป็นลูกหลานเมืองเหนือ
รับช่วงต่อในการทำพิธีกรรมมาจากบรรพบุรุษ ก็เนี่ยตั้งแต่มาเป็นลูกศิษย์ของที่เนี่ย
อุ้ยได้โชคได้ลาบนะชีวิตดีขึ้นมากเลย

ก็เชื่อนะเมื่อก่อนอยู่ข้างนอกยังไม่ได้มาทำกับอาจารย์นะป้าก็ไม่เคยถูกหวยสักที
เอาจริงห้าหกงวดติดต่อกันมาเลยช่วงนั้นค่ะก็รู้สึกว่าดี
เพราะคนอื่นก็มาเหมือนกัน อาจารย์ก็จะว่าคือเขาจะเป็นคนแบบ
ได้มาก็ทำบุญไปคือไม่ค่อยเก็บบอกตรงไม่ค่อยเก็บ
ถ้าวันสำคัญแกก็จะทำอาหารทำเป็นอาหารถุงแพ็ค
แจกชาวบ้านก็ใส่ตังค์ใส่อะไรไปบ้าง นี่เขาก็มีลูกศิษย์ที่เชื่อมั่นศรัทธา
ครับทีนี้ค่ะคำถามคือแล้วแล้วจะยังไงคะ
อืม ก็ทางสำนักแห่งนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้หลอกลวงใคร
เขาก็ไม่ได้เรียกเงินทองอะไรด้วย คือถ้าฟังจากที่ทั้งสองอาจารย์เขาบอกก็
ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกอ่าตราบใดที่ยังไม่มีใครรู้สึกว่าโอ้โห
ถูกช่อกงหลอกลวงแล้วไปแจ้งคงแจ้งความ เขาบอกเนี่ยทำให้ฟรี
ก็อยากจะทำให้ชีวิตดีขึ้นแล้วเขาก็ศรัทธาแล้วเขาก็มากันเอง
จะมาอะไรพวกผมล่ะ ส่วนในแง่ของความเหมาะสมก็ต้องขึ้นอยู่กับแล้วแต่
เรื่องของโควิดสิบเก้าแต่อันนี้อันนี้คนละส่วนละคนละเรื่อง
กำนันผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบกลัวจะเป็นที่แพร่เชื้อโควิดสิบเก้า
หรืออะไรแบบนี้กลัวคนจะเข้าไปเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ อืม
แต่ว่าตรงนี้เขาเป็นที่ดินเอกชนนะคุณผู้ชมก็มีรั้วรอบขอบชิด
มีสิ่งปลูกสร้างมีอะไร แล้วคนดูแลเขาก็ยืนยันว่าเขาปฏิบัติตามครับ
มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
ตรงนี้ก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
กุมภาพันธ์นี้เขาจะจัดงานไหว้ครูสะดอกเคาะประจำปี
ลูกศิษย์ก็จะมาแล้วก็จะมีการทำพิธีอะไรหลายอย่างเลย
เขาก็บอกว่าเขาก็ทำอย่างถูกต้องทุกอย่าง
ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาวิจารณญาณของแต่ละคน
ก็แล้วแต่แล้วล่ะทีเนี้ย นะฮะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมก็เลยบอกว่าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรดีเลยคราวนี้
ก็คนเขาอยากไปทำนี่ใช่ไหมวันไหนที่มีคนไปแจ้งความก็ขออีกเรื่องหนึ่ง
ใช่มาดูเรื่องนี้ดีกว่าแชร์กัน